ใช่แล้วมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะ
คนนี้เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นโอ

ดีค่ะถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะ
ได้เลิกดีจูงมือแฟนนุ่มคุณหมอศัลยกรรมสองนพรัช
เข้าสู่พิธีมั่นหมายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากที่บ่มเพาะความรักมานานกว่าเก้าปี
แววมาว่าเรือนหอมูลค่ากว่า ร้อยล้านบาทเลยล่ะค่ะ ร้อยล้าน
เป็นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วนะคะ
สำหรับพิธีกรและนักแสดงสาว
ที่ล่าสุดควงแฟนนุ่มดีกรีแพทย์ศัลยกรรม
คบหาดูใจกันมานานเกือบสิบปี
อย่างสองนพรัชเข้าพิธีมั่นตามแบบประเพณีไทย

โดยมีพิธีสงฆ์และถวายสังขทาน

คลินิกศัลยกรรมตกแต่งนพรัช
ซึ่งก็เป็นเรือนหอมูลค่าร้อยล้านบาทของทั้งคู่

เนยวรัฐาแจมชรัฐา
รวมไปถึงเพื่อนนอกวงการอีกมากมาย

ซึ่งบ่าวสาวป้ายแดงก็ควงคู่ออกมาเปิดใจ

โดยเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับวันนี้
โดยเฉพาะเจ้าบ่าวที่ต้องทำภารกิจ
ประตูเงินประตูทองหลายด่าน
พร้อมพูดถึงความประทับใจที่มีให้กันและกัน

ว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป

เงินสดเช็คทองคำแหวนเพชรและเรือนหอ
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
สำหรับงานฉลองมงคลสมรสก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
จากนั้นทั้งคู่ก็จะบินลัดฟ้าไปสวีทหวาน
โดยยืนยันว่ายังไม่พร้อมที่จะมีทายาทค่ะ
รู้สึกแบบประทับใจคุณหมอเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนพูดจริงทำจริง
ไม่ได้แบบว่าเหมือนมีราคาคุยอะไรอย่างนี้
เขาอายุอ่อนกว่าผมเยอะแต่ว่าเขาเป็นคน

ถึงว่าเขาอายุอ่อนกว่าแต่ว่าเขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่

ทั้งบางทีก็มรสุมของแต่ละคนนะฮะ
เราก็อยู่เคียงข้างกันมาเรื่อย
แล้วก็พยายามเป็นกำลังใจให้กันมาเรื่อย
พอผ่านมาพออยู่มาเรื่อยก็รู้สึกว่า

ยังไงมันก็คงไม่มีใครมาแทนเขาได้แล้วนะฮะ
ก็คือมันก็เป็นเป็นความเป็นความประทับใจที่ว่า
เหมือนกับอะไรมันก็ไม่ใช่มากกว่านี้ล่ะ
เป็นคนเดียว ที่จะสามารถเป็น พ่อของลูกของแยได้ค่ะ
แล้วก็จะรักคุณหมอตลอดไปค่ะ

เหมือนที่ผมกล่าวไปว่าสำคัญที่สุดคือคือ

มีนาคมเราก็จะไปเขาเรียกว่าโบลาโบล่าก่อน
ลาเวล่าก็คือแถวเฟรนช์โพลีเนีย